คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปนี้เรายังคงต้องทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมอีกทีหนึ่ง

แม้จะมีบางพักเขาใช้ตอนหาเสียงว่าจะปลดล็อกให้มันปลูกได้อย่างเสรี
แต่ณวันนี้ชั่วโมงนี้ยังทำไม่ได้
ปลูกกัญชาถือว่ายังคงผิดกฎหมายอยู่แม้ต้นเดียวก็ตาม
ล็อกไม่ได้ คุณจะปลูกด้วยวัตถุประสงค์ในการรักษาทางการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่มันยังไม่ถูกกฎหมาย ถูกต้อง
ก็มีคนแจ้งบ่อแสว่าเนี่ยชาวบ้านคนนี้ปลูกกัญชาไว้ในบ้านต้นเดียว
ก็ไปเจอเนี่ยกัญชาต้นเดียวสูงห้าสิบเซนติเมตร ต้นเรียว
ถูกจับผิดกฎหมายเรื่องของการปลูกกัญชาทีนี้ชาวบ้านญาติเขาเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
สิบกว่าคนค่ะบุกไปโรงพักเฮ้ยฉันปลูกเอาไว้รักษาตัว
ฉันปลูกแบบนี้บำบัดตัวเองมาตลอด เออแบบคือให้ความเป็นธรรมชาวบ้านได้ไหม
เกินไปไหมมันต้องถึงขั้นต้องจับเข้าคุกเข้าตารางเลยเหรอ
ฟังเหตุผลกันหน่อยสิเอออะไรแบบนั้นร้อนไปถึงสอสอในพื้นที่
ไปช่วยเคลียร์นะเพราะว่าพักนี้เขาก็หาเสียงเรื่องกัญชาเอาไว้
พระเขาอะแหละอืมนะครับชาวบ้านกับญาติของนางสาวสุดาศรีนาอ่า
ศรีนานาจากว่าสี่สิบคนนะฮะก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทร
แทนมีครับนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พร้อมกับกำนันแล้วก็อ่า
ชาวบ้านนะฮะมีกำนันมีตำบลสำโรงผู้ใหญ่บ้านตะเกียดแล้วก็
ประธานสภาอบตสำโรงก็ไปเยี่ยมแล้วก็ไปให้กำลังใจนางสาวสุดา นะ
เพราะว่านางสาวสุดาเนี่ยนะฮะถูกเจ้าหน้าที่จับในข้อหาผลิตและมียาเสพติด
ไว้ในครอบครองดูข้อหามันมันมันดูใหญ่โตนะ ผลิตนะฮะและมียาเสพติดไว้ในครอบครองอืม
นะครับเนื่องจากว่าเขาไปปลูกต้นกัญชาหนึ่งต้นอย่างที่เราเห็นของกลางเมื่อสักครู่
สูงห้าสิบเซนติเมตรไว้ในบ้านตัวเอง โดยมาว่าการจับกลุ่มครั้งนี้
ชาวบ้านบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
โรคภูมิแพ้ก็ปลูกแล้วก็ใช้บำบัดตัวเองมาตลอด
ตำรวจสภแทนมีตั้งโต๊ะเลยชี้แจงชาวบ้านเอาใครมามานั่งคุยกันหน่อยสิ
ตำรวจบอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยก็ทำตามหน้าที่ก็มีคนแจ้งมา
นี่ก็ต้องไปจับกลุ่มถ้าเกิดไม่ทำก็เดี๋ยวโดนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ
ขณะที่สอสอในพื้นที่นายปากรมุ่งเจริญพรสสพักภูมิใจไทย
ก็ไปร่วมรับฟังแล้วก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้าน บอกว่าตอนนี้นะ
ชาวบ้านทุกท่านเราต้องเข้าใจกันใหม่ว่ากัญชาเนี่ย
มันยังไม่ ถูกกฎหมาย มันยังเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
ยังไม่มีการปลดล็อกให้ปลูกได้อย่างเสรีแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยกำลังเดินหน้า
เร่งแก้กฎหมายเพื่อให้ชาวบ้านปลูกได้วัตถุประสงค์คือปลูกรักษาโรคต่าง
ไม่เกินครัวเรือนละห้าถึงหกต้นอันนี้ก็คือตามนโยบายเนอะ
เขาเคยหาเสียงเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับนะฮะ
แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจใช้ดุลยพินิจในการจับกุม โดยใช้หลักรัฐศาสตร์ร่วมด้วย
เพราะว่าไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นข้อบัดหมางระหว่างตำรวจกับประชาชนในพื้นที่
หากว่าตนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มคงจะแค่ว่ากล่าวตักเตือนไป
เพราะกัญชามันแค่ต้นเดียวสูงแค่นิดเดียวนะฮะ
ไม่ถึงขั้นกับเอาไปผลิตหรือว่าจำหน่ายยาเสพติดตามโทษที่โดน
จับกลุ่มก็คือข้อหาผลิตแล้วก็มียาเสพติดไว้ในครอบครองนะฮะ
ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรแต่ว่าเราย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้การปลูกกัญชายังเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่นะครับ